สำหรับเรื่องของประเด็นโควิดที่คนทั้งชาติประเชิญ
เผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่า
ชีวิตสุขภาพและความเป็นความตายของประชาชนคนไทย
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
ซีโนฟาร์ม ยี่สิบ ล้านโดสเสนอขายราชวิทยาลัย
โวยดิวรัฐแต่เข้าไม่ถึงนายแพทย์นิธิโต้จดหมายตัวแทน
ต้องทำตามกรอบจดหมาย เมื่อวานนี้เป็นประเด็นใหญ่มากมากค่ะ
ที่นักข่าวทุกสำนักเนี่ยเช็คข่าวกันให้วุ่นเลยนะคะว่า
มันจริงหรือเปล่านี่จดหมายต้นฉบับนะครับคุณผู้ชม
คือก่อนที่จะมีจดหมายนี้ออกมาเนี่ยมันมีเพจข่าวเพจหนึ่งเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไอ้จดหมายฉบับนี้เราไปตรวจสอบให้แล้วนะคะว่ามันมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าเดี๋ยวบอกนะคะเอาเนื้อความในจดหมายก่อนคุณผู้ชม
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะคนที่เป็นกรรมการผู้จัดการลงนามจดหมายฉบับนี้
ที่ทำถึงเลขาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะคะก็คือศาสตราจารย์ดรนิธิมหานนท์เนี่ยนะคะ
บริษัทนี้ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เขาไม่ได้ทำจดหมายไปถึงเลขาราชวิทยาลัยโดยตัวเขาเอง
เป็นบริษัทผู้จัดจำหน่ายวัคซีนซิโนฟาร์มในภูมิภาคเอเชียแต่เพียงผู้เดียว
แล้วในหนังสือฉบับนี้ได้ทำหนังสือลงนามณวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะใจความระบุว่า
ได้จัดสรรวัคซีนซีโนฟาร์มจำนวน ยี่สิบ ล้านโดสให้แก่รัฐบาลไทย
แต่ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแม้ว่าบริษัทจะพยายามติดต่อ
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แต่บริษัทไม่สามารถที่จะเข้าถึงนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งไฮไลท์สีเหลืองด้านบนสุดค่ะ เมื่อทราบว่าต่อนะคะใจ
ความของจดหมายนี้ต่อค่ะ เมื่อทราบว่าประกาศของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ผ่านเว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาแบบนี้
ก็คือราชวิทยาลัยจุฬาพรเขามีประกาศของเขาเองบอกว่าจะนำเข้าแล้วก็ซื้อยาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์

ทางบริษัทเนี่ยเขาก็เลยเห็นว่า
ซึ่งถูกจัดสรรแล้วก็พร้อมส่งให้ประเทศไทยไว้แล้วก่อนหน้านี้
ยังสามารถจัดส่งได้ภายในสองสัปดาห์
สัปดาห์นับจากวันที่มีการเซ็นสัญญาซื้อขายและจ่ายเงิน
แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของสถาบัน
ในการจัดหาวัคซีนทางเลือกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการ
ฟังแบบนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนไทยไหม

แบ่งเป็นสองตัวก็คือตัวหนึ่งมาจากปักกิ่งตัวหนึ่งมาจากอูฮัน
ก็คือตัวที่มาจากปากกิ่งแล้วยี่สิบล้านโดสเนี่ยก็คือตัวที่มาจากปากกิ่งนะคะ
ทีนี้มันก็น่าจะเป็นข่าวดีแต่ปรากฏว่าเราก็พยายามตรวจสอบ
หนึ่งจดหมายเนี่ยมันออกมาจริงหรือเปล่ามีตัวตนไหม
แล้วสองเนื้อความในจดหมายมันจริงหรือเปล่าค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อสอบถาม
ไม่ใช่เฉพาะไทยรัฐล่ะค่ะทุกสื่อ
ถามไปที่คุณกรกริจกิติสินนะเป็นกรรมการผู้จัดการ
แล้วก็เป็นคนลงนามในจดหมายฉบับนี้
ต้องบอกว่าเอกสารฉบับนี้มันถูกแชร์ว่อนในโซเชียลมากเลย
แล้วท้ายเอกสารมันมีการลงนามชื่อกรกริจเอาไว้
แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยคนก็เลยเฮ้ยอยากรู้จริงไม่จริง

ฉันก็โทรไปถามเมื่อวานโทรไปสักประมาณสิบสายไม่รับนะ
ก็เลยโทรคุยกับเพื่อนที่เป็นนักข่าวด้วยกัน
ซึ่งเพื่อนที่เป็นนักข่าวรวมถึงนักข่าวของไทยรัฐทีวีเอง
ก็โทรไปที่คุณกรกริจนี่แหละได้ข้อมูลมาตรงกันเลยนะคะ
คำตอบว่าหนังสือฉบับนี้จดหมายฉบับนี้
ทำไปถึงเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จริงหรือไม่
เป็นหนังสือที่มีตัวตนจริง ไม่ใช่ fake news นะคะ ไม่ใช่ fake news
สองแล้วเนื้อหาใจความในหนังสือฉบับนี้ล่ะ
คุณกรกริจอธิบายแบบนี้นะคะบอกว่าข้อมูลในหนังสือเนี่ย
พยายามติดต่อตลอดแต่ไม่ได้รับการตอบรับใด
เมื่อถามว่าเราถามต่อเอ๊ะแล้วเขาเคยยื่นขอเป็นเรื่องเป็นราวไหม
ลักษณะคือเป็นทางการไหมทางตัวแทนของบริษัท
ก็บอกกับเราบอกว่าคือเขาเป็นตัวแทน
เขาไม่ได้เป็นคนที่ขายยาใดทั้งสิ้นนะคะ
ให้ทั้งสองฝ่ายคุยกันเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางบริษัท
ให้ไปคุยกับรัฐบาลเองไม่เกี่ยวอะไรกับเขานะคะ
ที่ทำหนังสือถึงราชวิทยาลัยจุฬาพรก็แค่นำเสนอเผื่อว่าสนใจ
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะคะ
หลังจากนั้นเราได้รับคำชี้แจงมาแบบนี้แล้วนะคะ
ไม่นานค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
บอกว่า หนังสือที่เห็นทั่วไปในโลกออนไลน์แล้วจะบอกว่า
เมื่อคืนเนี่ยเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย
ติดเทรนด์อันดับหนึ่งนะฮะท่านบอกว่าหนังสือที่เห็นกันในโลกออนไลน์เนี่ย
คนที่หนังสือนี้ส่งถึงหมายถึงว่าตัวท่านเองเนี่ย
ยังไม่ได้เห็นหนังสือฉบับนี้เลยท่านยังไม่ได้เห็นหนังสือฉบับนี้เลยนะคะ
ท่านบอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าทางบริษัทจะมาพบก็คงไม่ให้พบเหมือนกัน
กับที่ที่ถูกกล่าวอ้างว่านายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขไม่ให้พบ
เพราะอะไรล่ะท่านบอกว่าเพราะจากที่พยายามช่วยหาวัคซีนตัวเลือกเนี่ย
มาระยะหนึ่งแล้วมีบริษัทหรือว่ากลุ่มคนมากมายอ้างว่าเป็นตัวแทนของบริษัทนู้น
บริษัทนี้มามากกว่าสิบบริษัทสิบกลุ่มมาขอยื่นหนังสือลักษณะแบบนี้
แบบนี้มันมีมาเยอะนะคะขอเรียนให้คนที่เห็นหนังสือนี้เข้าใจตรงกันว่าอันนี้ท่านเลขาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะ
ท่านกำลังจะบอกแบบนี้นะคะหนึ่งกลุ่มหรือบริษัทแบบนี้ที่ว่าเป็นตัวแทนนั้นเป็นไปได้ยาก อืม
ก็คือรายละเอียดรายการประกอบยาและการผลิตจากบริษัทเจ้าของเพื่อมาใช้ขอใบอนุญาตจากอย.
เพราะฉะนั้นวันนี้ทางบริษัทนี้นะคะแอดแคปแอสเซจจำกัดเนี่ย
ท่านต้องตอบคำถามของคุณหมอนิธิให้ได้นะคะว่าท่านมีไอใบดอยเซอร์หรือเปล่า

ใช่นะคะสามบริษัทผู้ผลิตวัคซีนโควิดขณะนี้
จะติดต่อกับรัฐบาลหรือตัวแทนรัฐบาลก่อนเท่านั้น
เป็นเหมือนกันทุกบริษัททั่วโลกเพราะเป็นการใช้วัคซีนในภาวะฉุกเฉิน
จะไม่มีการติดต่อกับเอกชนเป็นรายไปหรือติดต่อคุยด้วย
ก็จะไม่ให้ดรอยเซอร์เพื่อยื่นขอใบอนุญาต
สี่ รัฐบาลหรือหน่วยงานรัฐบาลเมื่อติดต่อแล้ว
จึงอาจมอบหมายให้บริษัทที่ทำโลจิสติกเรื่องการขนส่ง
และเก็บวัคซีนที่มีมาตรฐานเฉพาะเป็นผู้ยื่นคำขอจดทะเบียน
และทำการขนส่งแทนหน่วยงานรัฐ นะคะ ห้า บริษัทหรือกลุ่มตัวแทนใด
ที่ว่าเป็นตัวแทนหรือมีวัคซีนเป็นล้านล้านโดส
ไม่ใช่ตัวแทนที่สมบูรณ์ครับ
คงไม่ให้พบเช่นกันนี่คือประเด็นค่ะ คุณผู้ ครับ

ให้ข่าวกับสื่อมวลชนบอกว่าวันนี้สักประมาณ
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะทางคุณหมอนิธิ
ตามรายงานข่าวด้วยก็คือรัฐมนตรีสาธารณสุข
ก็จะออกมาแถลงความชัดเจนเรื่องของการจัดสรร
แล้วก็นำเข้าวัคซีนโดยราชวิทยาลัยจุฬาพร
รวมถึงวันนี้นักข่าวก็น่าจะถามประเด็นที่เกิดขึ้น
เพื่อขยายความต่อแล้วก็เอาให้ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

ประเทศไทยเองคนไทยเองจะได้ไม่สับสน

คือถ้าเกิดว่าจะให้ชัดเนี่ยควรเรียก

ถ้าเกิดว่าคุณกล่าวอ้างโดยที่ลักษณะคือไม่ได้มีมูล

หรือถ้าเกิดว่ามี ยี่สิบ ล้านโดสซิโนฟาร์มอยู่ในมือจริง

เข้ากระบวนการทางกฎหมายของไทยไป

ฝั่งนั้นเขามีฝั่งเราต้องการ ยี่สิบ ล้านโดสเหมือนกัน
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เรื่องนี้มันปรากฏขึ้นมา
ต้องบอกว่าชาวเน็ตนะในทวิตเตอร์

หนึ่งในบุคคลที่เป็นนามบริษัทนี้คือคุณกรกิจใช่ไหม
อยู่ในท้ายเอกสารใช่ปรากฏว่าคนเขาไปเจอว่าคุณกรกิจเนี่ย
เมื่อหลายวันก่อนมีการไปถ่ายภาพคู่กันกับคุณดวงฤทธิ์บุญนาค
ซึ่งเป็นสถาปนิกชื่อดัง
คนก็พยายามเชื่อมโยงว่าสองคนนี้เขามีความสัมพันธ์กันอย่างไร
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดหาวัคซีน ยี่สิบ ล้านโดสของชิโนฟาร์มอย่างไร
กับเรื่องของการจัดหาวัคซีนยี่สิบล้านโดส
เมื่อคืนที่ผ่านมาพอมันเป็นประเด็นหลังจากที่มีหนังสือนี้ออกมา
กรีดซ้ายมือคือคุณดำริสดวงฤทธิดวงฤทธิ์
ตรงกลางนั่นคืออดีตนักข่าวไทยรัฐทีวี
แล้วก็มีแก่นำกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยระบุว่าพอพี่ดวง
อันขออนุญาตปิดหน้าไว้ก่อนเพื่อความเป็นส่วนตัวของเขาด้วยนะฮะ
นี่ไงขวามือที่เราขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ
มีการโพสต์ข้อความไว้วันที่สามพฤษภาคมระบุว่า
อันนี้อันนี้ วันที่สามเดือนห้า ใช่ไหมคะ ให้กับรัฐบาล ถูกต้อง
นำเข้าได้ภายในสองสัปดาห์ติดต่อใครดีครับแฮชแท็กสบค.
ตอนนี้ประสานไปที่คนของรัฐบาลทุกช่องทางแล้ว
ขออนุญาตอ่านตามนะมันถามหาผลประโยชน์ตอบแทนกันก่อนหมดเลย
คือถ้าเกิดว่าเอาจิ๊กซอร์โพสต์นี้มาต่อกับที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่
ว่าเขาบอกว่าพยายามติดต่อมาแล้วหนึ่งเดือนหรือว่าเกือบหนึ่งเดือนนี้นะคะ
มันก็อาจจะจริงเพราะไอ้โพสต์นี้โพสต์ก่อน
ก่อนที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรเขาจะประกาศนำเข้าจัดหาวัคซีนเข้ามา
โพสต์นี้บ่ายสองของวันที่สามพฤษภาคมนะฮะแล้วคุณดวงฤทธิ์ที่พูดว่ารุ่นน้อง
ก็คงจะหมายถึงคุณกรกิจนั่นแหละซึ่งเป็นกรรมการบริษัท แอคแคป แอสเซท นี่แหละนะฮะ
อีกหนึ่งข้อความระบุว่าวัคซีนซิโนฟาร์มที่มีการเอานำมาเสนอขาย
เป็นล็อตที่ถูกตัดมาจากเอเจนที่สิงคโปร์ ซึ่งต้องส่งไปที่มาเลเซีย
แต่มาเลเซียยกเลิกวงเล็บสงสัยว่าอาจจะได้ตัวอื่นมาเกิน
ก็เลยสามารถส่งมาที่ไทยได้ทันทีในสองสัปดาห์ตามที่ทำข้อเสนอไป
บอกใครดีแฮชแท็กสบคโอ้โหนี่คนก็ไปเจอหลายข้อมูลออกมานะครับ
หลังจากเป็นข่าวไปครับแน่นอนนะครับคุณดวงฤทธิ์ก็ออกมาทวิตอีก
อันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูดีท่าทางต่อมันจะลึกกว่าที่ผมคิดนะครับ
ตอนนี้วิ่งไปชนต่อใหญ่มากประมาณว่าอาจตายได้
เรื่องวัคซีนไม่คุยแล้วนะครับหน้าที่นำเสนอผมจบแล้ว
ใครอยากคุยไปตามต่อกันเองใครจะว่าขาดก็ช่างแม่งครับ
ช่วยชาติแค่ไหนก็อาจจะไม่คุ้มเขาเอาถึงตายครับ
นะฮะยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ในทวิตเตอร์ของคุณดวงฤทธิบุญนาคโพสต์ไว้แบบนี้เป็นนัยยะอย่างไร
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาแต่ว่าต่อมาคุณดวงฤทธิ์ก็ลบทวิตนี้ออกไป
หลังจากโพสต์ได้ไม่นานนะครับ
สำหรับคุณดวงฤทธบุญนาคหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม
มาเกี่ยวข้องกับคุณกรกริจได้อย่างไรกับเรื่องของวัคซีน
คุณดวงฤทธิ์เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทย
ร่วมกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยนายแพทย์พรหมินเลิศสุริเดช
นายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลี นายพริษรักตพงศ์ไพศาลบุตรชายของนายพงศักดิ์รักตพงศ์ไพศาลนะฮะแล้วก็
สถาปนิกที่เคยชนะการออกแบบอาคารผู้โดยสารหลังที่สองของท่าอากาศยานท่าอากาศยาน
สุวรรณภูมิด้วยแต่ว่าถูกวิจารณ์ว่าเออเรื่องออกแบบมันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่สอดคล้องกับ

กรรมการของบริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทเอง
ก็ยกเลิกการประมูลแบบในการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่สองไป

องพันห้ามร้อยหกสิบสาม เรื่องนี้ต้องตามกันต่อ
เดี๋ยวอย่างที่คุณปุ้ยบอกคุณผู้ชมไปว่าเดี๋ยวช่วงบ่าย
ทางคุณหมอนิธิก็จะมีการแถลงข่าว
นักข่าวคงจะถามหลายประเด็นที่เรานำเสนอไปว่า
มันเกี่ยวข้องอย่างไรรู้ข้อมูลนี้ไหม
บุคคลที่นำเสนอมาเขามีการติดต่อมาขอพูดคุยหรือยังหรืออย่างไร
แต่ว่าเบื้องต้นคำชี้แจงจากรัฐบาลโดยคุณอนุชาบุรพัชชัยศรี
โศกของรัฐบาลท่านบอกว่าคือยังไม่เคยมีตัวแทนจากซีโนฟาร์ม
มาติดต่อกับรัฐบาลหนึ่งละสองบริษัทแอดแคป เอสเตทเนี่ยนะคะเป็นบริษัทอสังหา
สามต้องมีการตรวจสอบเรื่องของสถานะการเงิน
แล้วก็เส้นทางทางการเงินของบริษัทนี้ด้วย
สิ่งที่น้องปุ้ยพูดไปเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้
เพราะว่าดูข่าวไทยรัฐทีวีผมย้ำแล้วว่าดูให้รอบด้าน ฟังให้ทุกข้าง ค่ะ ครับ
อนุชาบุรพัชชัยศรีและโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ชี้แจงกรณีข่าวที่เรากำลังเล่าอยู่นี่แหละนะฮะ
การเสนอขายวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับ ยี่สิบ ล้านโดส

จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย. แล้ว
ปรากฏว่า บริษัทดังกล่าวไม่สามารถนำยาเข้ามาในประเทศไทยได้

โศกบอกว่าเพราะไม่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการ
หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
และด้วยเหตุผลที่บริษัทดังกล่าวไม่ได้รับอนุญาตให้นำเข้ามาในประเทศไทย
ดังนั้นบริษัทดังกล่าวจึงมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วน
และไม่สามารถยื่นขออนุญาตขึ้นทะเบียนกับอย.ได้อีก เช่นกัน อืม
นอกจากนี้บริษัทดังกล่าวไม่เคยมีประวัติการนำเข้ายา
หรือขอรับการขึ้นทะเบียนกับออยมาก่อนแต่อย่างใด
ขอขึ้นทะเบียนกับออยไว้ก่อนแล้ว
และอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณา
จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นจากกรมธุรกิจการค้า
พบว่าการจดขออภัยการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทดังกล่าว
มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ไม่ใช่ธุรกิจยาและเวชพันธุ์แต่อย่างใด
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบงบการเงิน
และแหล่งที่มาของรายได้ของบริษัทดังกล่าวต่อไป

เพื่อขอเข้าพบตัวแทนรัฐบาลแต่อย่างใด

อีกทั้งการเจรจาติดต่อเรื่องของการนำเข้าวัคซีน
สามารถติดต่อผ่านองค์การเพศรัชกรรม
หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้โดยตรง
ไม่มีความจำเป็นต้องพบนายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีตามที่อ้างแต่อย่างใด
อันนี้คือคำชี้แจงเบื้องต้น
จากคุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวในวันนี้จากหน่วยงานต่าง

ว่าท่านได้รับมาจากบริษัทเทวัต
ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นพันธมิตรด้านธุรกิจกับท่านหรือเปล่านะคะ
แต่แอบเป็นห่วงและตั้งข้อสังเกต
เมื่อไหร่ที่จะมีการไปตรวจงบการเงินอะไรของใครเขา

ก็เป็นไปตามให้มันถูกต้องตามกระบวนการแล้วกันเนอะ
แต่จะบริหารประเทศด้วยความกลัวมันไม่ได้นะคะ

โควิดมันไม่ได้มีวันพักร้อนนะ